ที่จังหวัดสมุทรประการเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ก็มีเหตุเพื่อนบ้านทนไม่ไหวต้องไปแจ้งตำรวจบอกว่า
โอ้โหทนไม่ไหวแล้วจริงเห็นสามีเนี่ย
ทำร้ายภรรยาตัวเองหน้าตาเนี่ยบวมปูดเลยนะคะ
จึงอยากให้ตำรวจช่วยเข้าไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งก็เลยเข้าไปดู
ในพื้นที่ค่ะโดยเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่า
มีสองสามีภรรยาเขาทะเลาะกันเสียงดัง
กลัวจะเกิดเหตุฆาตกรรมก็เลยอยากให้ตำรวจเข้าไปดูหน่อย
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องเช่าชั้นเดียวภายในซอยทรงขนองสามอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ตำรวจไปเคาะประตูเรียกให้เจ้าของห้องเปิดประตูฝ่ายสามีเนี่ยเป็นคนมาเปิดประตูห้อง
สภาพคือเมาเหล้าเลยค่ะภายในห้องตรงที่นอนเห็นภรรยาสภาพคือนอนสมอยู่บนที่นอน
มีบาดแผลแตกที่คิ้วข้างขวาใบหน้าปูดบวมช้ำนะคะ
พอตำรวจสอบถามว่าสามีเนี่ยไปทำร้ายร่างกายภรรยาหรือเปล่า
เขาบอกเขาไม่ได้ทำส่วนภรรยาก็มั่งอึ้งอึ้งนะคะ
ไม่กล้าบอกว่าใครเป็นคนทำค่ะ ตำรวจนะคะเขาก็เลยมีหลักฐาน
เขานำคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด ให้ทางสามีดู
ซึ่งตัวสามีที่ยังอยู่ในอาการเมาเหล้าพอดูคลิปนะคะ
ก็โมโหทันทีบอกว่าใครมาทำร้ายภรรยาเขาแบบนี้เดี๋ยวจะตามหาเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะว่าจำไม่ได้เลยว่าตัวเองเป็นคนทำ ทาง ค่ะ
และเล่าให้ตำรวจฟังว่าเมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมา
เขากับภรรยาไปนั่งดื่มเหล้าที่บ้านแม่ที่แคมป์คนงานเนี่ยดูสิ
มีคลิปตอนที่ทำร้ายเลยอะนะคะ
ซึ่งแคมป์คนงานอยู่ในซอยเพชรหึงสิบสอง
แล้วจากนั้นมีปากเสียงทะเลาะกันเขาโมโหที่ภรรยาต่อว่าบุพการี
ทางแม่ก็เลยบอกว่าเอาเอาแยกย้ายกลับที่พักไปเถอะเขาก็เดินออกมาเรียกแท็กซี่จะกลับห้องพัก
แต่ภรรยาไม่ยอมกลับด้วย เขาก็เดินขึ้นแท็กซี่แต่ก็นึกได้ว่าไม่มีเงิน
โทรศัพท์เรียกภรรยาให้ออกมาเพื่อจะเอาค่าแท็กซี่กลับห้อง
แต่พอภรรยาเดินออกมาก็ยังต่อว่าไม่เลิกค่ะทีนี้เลยลงมือทำร้ายร่างกายภรรยาตัวเองเลยนะคะ
ตอนแรกที่ภรรยาไม่กล้าบอกใครว่าใครเป็นคนทำเนี่ยพอเห็นคลิปค่ะ
ก็เลยจำนวนด้วยหลักฐานต้องยอมรับว่าเธอเนี่ยแหละถูกสามีทำ
แล้วก็เล่าว่าเธออยู่กินกับสามีคนนี้มานานกว่าสิบปีแล้ว
ตอนแรกก็มีความสุขดีกระทั่งประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาสามีดื่มเหล้าหนัก
แล้วก็มักมีปากเสียงทะเลาะกันประจำนะคะบางครั้งก็ลงมือทำร้ายร่างกาย
ส่วนเหตุการณ์ในครั้งนี้เธอไม่ได้ติดใจเอาความนะคะ ขอแค่สามีสัญญาต่อหน้าตำรวจว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
ตำรวจก็เลยได้ว่ากล่าวตักเตือนฝ่ายสามีไปว่าอย่าทำอีกนะคะ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวต้องถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ